ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเพชรบุรีก็คลี่คลายกลับมาสู่ภาวะปกติแล้ว
สภาพบรรยากาศในตัวเมืองตอนนี้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมตัวที่จะทำความสะอาดต่อไปค่ะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามได้จากรายงานของคุณอนุสักภูมิเทศค่ะ
ตอนนี้ภายในเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีนะครับ
น้ำได้ลดลงจนเข้าสู่สภาวะปกติ
ทำให้วันนี้บรรยากาศกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ตอนนี้ครับก็ยังพบว่ามีพื้นที่รอบนอกอำเภอเมืองนะครับ

สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเกือบ สี่หมื่น คนครับ

จะได้มีการเข้าไปฟื้นฟูช่วยเหลือชาวบ้านต่อไปครับ
ตลอดทั้งวันนี้จะเห็นผู้คนในเทศบาลเมืองเพชรบุรี
สัญจรไปมาตามท้องถนนหนาตามากขึ้น
ส่วนบรรยากาศการค้าขายก็กลับมาคึกคักเหมือนเดิม
เปรียบเสมือนเมืองเพชรบุรีกลับมามีชีวิตอีกครั้ง

ถูกน้ำท่วมเต็มแทบทุกพื้นที่

เพราะชาวบ้านหลายคนไม่ได้ทันตั้งตัว
กลายเป็นฝันร้ายของใครหลายคน

ต่อจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา
ซึ่งมวลน้ำได้ถูกปล่อยมาจากเขื่อนเพชรบุรี
เนื่องจากมีฝนตกที่ท้ายเขื่อนเป็นจำนวนมาก
จึงมีความจำเป็นที่จะต้องเปิดบานประตูระบายน้ำสูงสุด
มากกว่า สามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
จึงทำให้ทั้งเมืองถูกน้ำท่วมในที่สุด
แม้จะมีการป้องกันมากแค่ไหนก็ตาม
และท่ามกลางบรรยากาศที่กลับมาคึกคักของเมืองเพชรบุรีในวันนี้
เราได้พูดคุยกับนายโอนพันสมิง
ที่ได้กลับมาขับวินมอเตอร์ไซค์เป็นวันแรก
หลังจากที่หยุดไปเพราะน้ำท่วมนานกว่าสี่วัน
ซึ่งเขาก็ดีใจเป็นอย่างมากที่กลับมาทำมาหากินได้อีกครั้ง
และทุกคนในวันนี้ก็มีแต่รอยยิ้ม

เขาก็ไม่อยากจะให้เกิดน้ำท่วมอีก
เพราะชีวิตเต็มไปด้วยความยากลำบาก

กลับมาใช้ชีวิตปกติแล้ว

ตั้งกับปีไหนปีไหนไม่ยายเกิดแบบนี้
อยากให้แบบธรรมดาธรรมดาไป
ไม่อยากให้ท่วมที่ไหนที่ไหนเหมือนกัน

จากน้ำท่วมเมืองเพชรบุรีในครั้งนี้
เราได้ไปตรวจสอบข้อมูลกับกองอำนวยการป้องกัน
และบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบุรี

ประชาชนจาก หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ครัวเรือน
หรือมากกว่า สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ราย

นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ทางการเกษตร
ได้รับความเสียหายอีกประมาณหกหมื่น
ส่วนตอนนี้พื้นที่รอบนอกอำเภอเมือง
อย่างอำเภอบ้านแหลมและอำเภอบ้านลาด

ส่วนเรื่องที่ประชาชนในเมืองเพชรบุรีต้องการที่สุดในตอนนี้

และบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบุรีบอกว่า
ในเร็ววันนี้ทางหน่วยงาน

เข้าไปทำความสะอาดภายในย่านเศรษฐกิจ

เครื่องสูบน้ำของปภมีอยู่นะครับ

เพื่อเร่งระบายน้ำออกจากท่วมขัง

มาครั้งนี้ก็เกิดอีกครั้งหนึ่ง

เพราะ ปริมาณน้ำเนี่ยเยอะกว่า
ก็จะนำเครื่องไม้เครื่องมือ

ไปทำความสะอาดในเขตเทศบาล

ถือว่าเป็นบทเรียนให้กับหน่วยงานในเพชรบุรีได้เป็นอย่างดี
เพื่อที่จะหาหนทางในการแก้ไขปัญหาในระยะยาว
ไม่ให้เกิดน้ำท่วมขึ้นอีกในปีต่อไป
อนุสักภูมิเทศ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน